คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้าง
เกิดเหตุรถขนมังคุดเสียหลักหลุดโค้ง
แล้วก็พุ่งเข้าชนตลาดสดเช้าที่บ้านปูแกงจังหวัดเชียงรายนะครับ
งานนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย
เป็นจังหวะเดียวกันกับผู้สมัครสอสอเชียงราย
เขตสามอำเภอพานกำลังเดินหาเสียงอยู่แถวนั้นพอดี
ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ

สมัครสอสอเชียงรายเขตสามอำเภอพาน
พร้อมทีมงานที่กำลังออกเดินหาเสียง

มาพบมาเจออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นพอดิบพอดีนะครับ
จึงรีบประสานไปยังตำรวจสพพานและก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย

ประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ริมถนน
ใช้ความระมัดระวังเพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำ
จากนั้นก็เข้าไปช่วยเหลือนำผู้ได้รับบาดเจ็บสามราย
เป็นชายสองหญิงหนึ่งแล้วก็พระสงฆ์อีกหนึ่งรูป
มีอาการสาหัสซี่โครงหักและกระโหลกศีรษะแตกนะครับ

ก่อนที่จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์เชียงรายประชานุเคราะห์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าตลาดสดปูแกงหมู่เก้า

หลังเกิดเหตุตำรวจรุดไปตรวจสอบนะครับ
ริมถนนผนโยธินหน้าตลาดเช้า
ก็พบรถกระบะอีซูซุทะเบียนป้ายแดง
บรรทุก บรรทุกมังคุดมาเต็มคันรถ
เสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนเสาหลักริมทาง
แล้วก็ชนรถกระบะสองคันที่จอดอยู่
รวมทั้งชนรถจักรยานยนต์นับสิบคันเลย
ก่อนที่จะพลิกตะแคงทำให้รังพลาสติกใส่ลูกมังคุดเนี่ย
ตกจากรถแตกระจายเต็มพื้นนะครับ
สร้างความตื่นตกใจกับแม่ค้าที่นำสินค้าพืชผลมาขาย
แล้วก็ชาวบ้านที่มาจับจ่ายซื้อกับข้าวในช่วงตลาดเช้าแบบนี้คุณดูสิ

สอบสวนนายพักควัฒน์ผิวขำอายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะบรรทุกมังคุดเนี่ยนะครับ
บอกว่าขณะขับรถมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อไปส่งที่ตลาดในอำเภอแม่สาย
ถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง

พุ่งเข้าชนรถกระบะแล้วก็รถจักรยานยนต์

ซึ่งมีผู้คนมาจับจ่ายตลาดเช้ากันจำนวนมาก
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ
โดยตำรวจจะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
โดยเฉพาะเรื่องของการบรรทุกมังคุด

ว่าไอ้หลายรังแบบนี้น้ำหนักเกินหรือเปล่า
แล้วก็รถมันรับน้ำหนักไม่ไหว
จนเข้าโค้งแล้วมันเสียหลักหรือเปล่านะครับ
ก็ต้องสอบสวนต่อไปเพื่อดำเนินคดีนะครับ